อันนี้ท่วมสองเมตรที่สูงเนี่ยนะ

ไฟดับด้วยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ไม่น้ำแข็ง
ก็น้ำท่วมก็ต้องตัดไฟไง

แล้วทีนี้มันก็ แต่ต้องเดือดร้อนแหละ

แต่ตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชม

มูโนะนะคะที่อำเภอสุไงโกลกของนราธิวาส
คือมันเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาไง

แต่ทีนี้ถามว่าฝนน่ะ
ฝนเป็นยังไงบ้างฝนทิ้งช่วงแล้วก็จริง
แต่น้ำดูสิยังสูงต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม
จุดที่ให้ดูนั้นไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดนะ
ที่ทหารเดินเดินแล้วก็ลากเรืออยู่
เพราะว่าจริงเฉลี่ยประมาณสักเจ็ดสิบเซนติเมตร
แต่จุดที่พีคสูงคือมิดหัวจ่าสองเมตร

ทีนี้พอน้ำมันสูงเยอะแบบนี้

กลัวเหลือเกินว่าจะเกิดอันตรายกับชาวบ้าน
ที่อยู่ตรงนั้นเก้าสิบกว่าครัวเรือน
แล้วเดี๋ยวชาวบ้านก็จะเดือดร้อนหนักขึ้นไปอีก

ถูกตัดไฟไฟดับไม่มีไฟใช้

เอาประชาชนอบพยพออกมาก่อนเห็นไหม
ออกมานอกพื้นที่ย้ายข้าวของที่จำเป็น

ถ้าออกมาได้ก็ออกมากันให้หมดเนี่ยนะคะ
พาขยิบขึ้นไปดูอีกหนึ่งจุดของนราธิวาส

อำเภอนี้เนี่ยถูกน้ำท่วมอยู่ในขั้นวิกฤตเหมือนกันนะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาอาหารไปช่วยเนี่ย
เห็นไหมเอาอาหารเป็นพวกข้าวกล่องอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่ม
เนี่ยใส่ถังแล้วคนก็คนอยู่ด้านบนชั้นสองใช่ไหม
ขึ้นไปดึงขึ้นไป ใช่เอาไปประทังชีวิตก่อน
จ่ายให้กับคนที่ได้รับผลกระทบ
อันนี้คือที่หมู่บ้านฮูลูปาเละค่ะ
แล้วก็หมู่บ้านปูราไซที่ตำบลตันหยงมัดนะคะ
เพราะว่าน้ำท่วมเฉลี่ยประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเซนติเมตร
ทีนี้ตอนที่เข้าไปหาชาวบ้านเนี่ยนะไปช่วยชาวบ้าน
คุณผู้ชมตรงนู้นคืออะไรรู้ไหม
คือมีชาวบ้านเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์
ฝ่ากระแสน้ำ แล้วนี่โดนน้ำซัดน้ำพัดตกลงไปในคูน้ำ โอ้โห
นี่ค่ะจังหวะที่พยายามจะไปช่วยเหลือชาวบ้าน
นั่นน่ะตรงนั้นนะคะที่ไปช่วยเหลือ
อันนี้คือจังหวะที่ช่วยเหลือได้แล้วนะ
หมวกกันน็อกก่อนแล้วก็โยนมาให้ก่อนให้เก็บก่อน
หลังจากนั้นก็ต้องช่วยคนขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วถามว่าแล้วมอเตอร์ไซค์ล่ะ มอเตอร์ไซค์จมไปกับน้ำค่ะคุณผู้ มอเตอร์ไซค์ล่ะ

นี่จังหวะที่ช่วยเหลือคนขึ้นมาได้

เอาภาพเอาภาพเราลงได้อยากจะเห็นตอนช่วย

จังหวะตอนที่ไปช่วยเหลือเนี่ยนะช่วยช่วยนี่เห็นไหม
ช่วยกันจับไว้ ใช่ แล้วดูน้ำสิ
บางคนบอกว่าเฮ้ยน้ำยังไม่ถึงเข่าเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณผู้ชมอย่าคิดแบบนี้เด็ดขาดนะ
ที่เห็นอยู่ไม่ใช่จุดที่ลึกที่สุดไง

เราต้องระวังด้วยนะว่าเวลาน้ำมันท่วมแบบนี้

มันแยกไม่ออกบางทีถนนกับคลองแล้วมันอยู่ใกล้กันนี่ไม่รู้เลยนะ